เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ค่ะ
ชาวเน็ตบางส่วนเขาบอกว่าครูขำเหรอ?
ดิฉันไม่ขำด้วย ผมไม่ขำด้วยจำได้ไหมคลิปคลิปหนึ่งอะ เรื่องอะไรอะ
ที่ลักษณะเหมือนฉุดกระชากลากถูน้องนักเรียน

บังคับที่ว่าคือบังคับจิตใจน้องนะคะ
คือน้องเนี่ยเหมือนไม่อยากเข้าโรงเรียน
แต่ปรากฏว่าครูไปอุ้มไปเฮี้ยวไปฉุดกระชากลากถูเข้ามา

ว่าท่านรู้สึกและคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ชมคลิปค่ะ
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงพี่ต้นคิดเห็นยังไง
พี่เบิร์ตคิดเห็นยังไงกับภาพนี้คะ
คือครูเนี่ยขำนะสามสี่คนมาพยายามที่จะลากน้องเข้าไปในโรงเรียน
แล้วสุดท้ายไปหิ้วไปอุ้มตัวน้องเข้าไปเลย

ชาวเน็ตบางคนก็บอกเอ้ยมันเป็นมุมน่ารักดี
ครูก็แค่แบบหยอกล้อขำ
อยากให้เด็กเข้าไปโรงเรียนนี่เป็นวันเปิดเรียนวันแรก
แต่ชาวเน็ตบางส่วนบอกเฮ้ยไม่ขำด้วยนะ
นี่มันกลายเป็นว่าจะเป็นสิ่งที่ฝังใจเด็กไปในอนาคตหรือเปล่า
นี่เป็นบางประเทศนี่คือการละเมิดสิทธิเด็กนะ
ถูกต้องถูกต้องเลยค่ะ
สิ่งที่พี่พูดเนี่ยคือเป็นข้อมูลทางด้านวิชาการเลยนะคะ
ศาสตราจารย์ดรสมพงศ์จิตระดับท่านเป็น
ผู้อำนวยการศูนย์วิชาการและเครือข่ายวิชาการด้านเด็กโดยตรงเลยนะ
ของจุฬาครุศาสตุลาท่านบอกว่า
พฤติกรรมการกระทำแบบนี้แล้วคลิปนี้ครูเป็นคนโพสต์เองด้วย
ครูเป็นคนโพสต์เอง เข้าข่ายลักษณะกระทบสิทธิเด็ก แล้วที่สำคัญนะคะ อาจารย์สมพงศ์บอกว่าแล้ว หัวเราะ อืม
แบบนี้ควรที่จะคุยกับเด็กใช้จิตวิทยาเหมือนชาวเน็ตบางส่วนที่บอก
ควรใช้จิตวิทยาไปคุยกับเด็กถามซิว่าทำไมไม่อยากมาโรงเรียน
ไปคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กไหมว่าเด็กมีปัญหาอะไรทำไมถึงไม่อยากมาโรงเรียน
แต่สุดท้ายแล้วคลิปนี้ก็โดนล็อกไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่มีการใครชี้แจงอะไรเพิ่มเติมด้วย
น่าจะเป็นโรงเรียนในในโคราชนะคะ

ใช่ค่ะ คือบางส่วนก็เห็นใจคุณครูอะ
อยากให้น้องกลับมาเรียนออนไซต์กลับมาเรียนที่โรงเรียนอีกทีหนึ่ง

แต่ว่าบางส่วนเห็นแล้วอย่างที่อาจารย์สมพงศ์บอกแหละ นะครับอืม